มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชเป็นจำนวนมาก
หนึ่งในผู้ที่บาดเจ็บสาหัสก็คือน้องเนย
น้องเนยคือคนที่ขี่บิ๊กไบท์เข้าไปที่ห้าง Terminal Twenty One พอดี
แล้วก็เห็นคนร้ายยิงกราดยิงอยู่เลยเห็นคนเจ็บล้มอยู่กับพื้น
เนยก็จอดรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์แล้วก็ลงไปช่วย
ใช่ครับ จนตัวเองก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตอนนี้อาการของน้องเนยดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นตามลำดับนะคะ
คนก็ส่งกำลังใจส่งแรงใจไปช่วยกันเยอะมากจริง
ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
น้องเนยนายจิรัติการนอบไทยอายุยี่สิบหกปีนะคะ
คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ได้รักษาผ่าตัดนำชิ้นเนื้อที่ตายออกจากร่างกายสองครั้งแล้วค่ะ
คุณแม่บอกว่าหลังจากที่คุณหมอผ่าตัดมาสองรอบ
อาการของลูกชายก็ดีขึ้นตามลำดับ
แต่ยังต้องเฝ้าระวังอาการติดเชื้อบริเวณบาดแผลที่ผ่าตัดนะคะเพราะว่าทุกๆวันน้องเนยต้องฟอกไตด้วยแต่ตอนนี้น้องเนยสามารถขยับร่างกายได้แล้วบางส่วน แขนข้างที่ผ่าตัดเริ่มขยับได้ค่ะ
ที่แรกมีข่าวว่า ข่าวดีมากเลย จะต้องตัดแขนตอนแรก ขยับได้เองนะคะ
ปัสสาวะได้เองค่ะแล้วก็กำลังใจไปเยอะจริงจริง
คุณแม่บอกว่าทุกคนที่ส่งกำลังใจไปเนี่ยค่ะ
คุณแม่ขอบคุณมากรวมถึงเงินบริจาคที่หลั่งไหลเข้าไปด้วย
คุณแม่ก็จะคอยอัปเดตอาการของน้องเนยทุกวันบนเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณแม่นะคะ
ก็ตอนนี้น้องก็ดีขึ้นค่ะน้องดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็ตอนนี้น้องกำลังลงไปฟอก
อกไต ก็ช่วงที่ไปผ่าตัดมารอบที่สองก็ เห็นคุณหมอว่าเลือดไปเลี้ยงส่วนส่วนแขนน่ะก็ดีขึ้นค่ะแต่

ค่ะแต่ตอนนี้น้องก็ดีขึ้นค่ะการดีขึ้นแล้วแค่เห็นน้องแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะขอให้น้องกลับมาแค่นี้ก็โอเคมากแล้วค่ะ หน่วยงานหลายหน่วยงานรวมทั้งเพื่อนเขาด้วยอะไรด้วยค่ะ เข้ามาช่วยเหลืออยู่ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้น้องเนย
ก็ต้องขอบคุณน้องเนยด้วยแล้วฮะวันนั้นเนี่ยที่ลงไปพยายามจะช่วยเหลือคนที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ตัวเองก็ถูกยิงเข้าเหมือนกันนะครับ